เดินทางไปที่ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี
พร้อมกับลูกบ้านในหมู่บ้านจำนวนมากเลยค่ะ

เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านของตัวเองแท้
แต่ดันทำธุรกรรมอะไรไม่ได้เลย
เพราะว่าเจ้าของที่ดินเดิม
ก่อนขายให้โครงการนำมาสร้างบ้านขาย

ที่ดินจึงถูกพิทักษัพนั่นเอง
โดยวันนี้มีผู้แทนจากกรมบังคับคดีสำนักงานอายการ
เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด

ทางกรมบังคับคดีพร้อมผู้ที่เกี่ยวข้อง

และจะได้คำตอบภายในสิบห้าวัน
ซึ่งคำตอบนั้นเป็นแนวทางที่ดีด้วยนะคะ
ด้านจ๊ะอาสยามเองก็เปิดเผยความรู้สึกว่าก็

การเจรจาจะประสบความสำเร็จ
ถึงแม้ว่าการเจรจาจะเป็นไปในทิศทางที่ดี

แล้วใครจะกล้ามาซื้อบ้านในโครงการเหล่านี้ต่อล่ะคะ คือยังไม่ได้ไม่ได้ความชัดเจนค่ะ ขอเวลาอีกทางกรมบังคับคดีขอเวลาอีกสิบห้าวันซึ่งสิบห้าวันก็ยังไม่รู้ว่า จะมาในรูปแบบไหนมาในทางไหนเรื่องนี้นะคะ

ประชาชนธรรมดาเนี่ยไม่อาจจะเข้าถึงเลยนะคะ อยู่ที่จิตสำนึกแล้วค่ะ เออจริงๆแล้วเนี่ยจ๊ะเขาตั้งใจจะขายบ้านหลังนี้นะคะ

แต่ทีนี้มันขายไม่ได้ก็เลยเกิดปัญหาขึ้น

เพราะว่าต้องรอคดีความเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จให้เรียบร้อยกันก่อน

สุดท้ายมันไม่รู้ว่ามันจะขายได้ไหม
ใครจะกล้าซื้ออีกถ้าเป็นข่าวขนาดนี้
ในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาก็บอกว่าจ๊ะเนี่ยซวยหรือเปล่า
คือมาเจออะไรแบบนี้แล้วลูกบ้านอีกหลายคนก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้เรื่องเลย

ไม่ประกาศขายบ้านก็ไม่รู้ว่าบ้านขายไม่ได้
ถูกต้องแล้วสิบห้าวันเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวกันต่อนะคะ